ไปดูเหตุเกิดที่ในพื้นที่ป่าแก่งกระจาน
ที่ไปพบอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำกระหร่างบ้านป่าเด็ง
พอไปตรวจสอบอีกนิดหนึ่งใกล้กันเนี่ยนะคะ
ไปพบมีลูกช้างเนี่ยนอนตายอยู่ด้วยคาดว่าน่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
คุณผู้ชมคณะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
นำโดยนายมณะเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยาน
แล้วก็ทีมสัตวแพทย์ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สาม
บ้านโป่งไปตรวจสอบซากช้างป่า
พบในบริเวณใกล้กับรั้วป้องกันช้างด้านหลัง
ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
พอไปถึงพบว่าเป็นช้างป่าเพศเมียอายุสักประมาณสิบห้าปี
คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ลักษณะภายนอกไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการล่า
โดยฝีมือมนุษย์อวัยวะทุกส่วนยังอยู่ครบสมบูรณ์
แต่มีสภาพเน่าเปื่อย
ส่วนที่บริเวณอวัยวะเพศนะคะก็มีรกมีรกรกช้างเนี่ยติดอยู่ด้วย
และใกล้กันยังไปพบซากลูกช้างเพศผู้
อวัยวะคือยังไม่ครบยังไม่สมบูรณ์เลยค่ะ
ซึ่งถูกขับออกมาก่อนกำหนดมีสภาพเน่าเปื่อยเช่นเดียวกันนะคะ
ที่สำคัญยังพบว่าบริเวณหัวใจมีเลือดคั่งช้ำแดง
อดอักเสบบวมน้ำขณะที่กระดูกซี่โครง
แล้วก็กระดูกเชิงกรานก็หักด้วย
เบื้องต้นสันนิษฐานสาเหตุการตายว่าเกิดจากความผิดปกติของกระดูกเชิงกรานที่หัก
ทำให้เกิดภาวะผิดปกติการตั้งท้อง
เกิดความไม่สมบูรณ์ของตัวอ่อนแล้วก็ตายระหว่างตั้งท้อง
ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ได้มีการขับลูกช้างออกมาก่อนกำหนด
เจ้าหน้าที่จึงได้มีการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อ
ส่งตรวจไปที่ห้องแล็บหรือว่าห้องปฏิบัติการ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
ส่วนซากช้างป่าก็ได้มีการทำการฝัง
แล้วก็โรยปูนขาวเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคแล้วค่ะ